ว่ามีเกษตรกรท่านหนึ่งเป็นชาวนาในจังหวัดสุโขทัย
แต่ว่าปรากฏว่าเรื่องของการทำนานะครับในช่วงที่เว้นจากนา
แล้วก็ในช่วงก่อนหน้านี้ที่อาจจะนาถูกผลกระทบจากน้ำท่วม
ก็เลยหันมาเลี้ยงไก่เป็นไก่พันธุ์จากเวียดนาม

ไก่ตีนโตนี่คุณโตไหม เออขาเขาไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้บวมอะไรนะ โตค่ะ
แต่เป็นลักษณะของไก่พันธุ์นี้ก็คือมีลักษณะของข้อเท้าใหญ่
แล้วก็ตีนโตนะครับเป็นไก่พันธุ์จากเวียดนามนะครับ
หรือว่าดงเต๋าเหรอฮะถ้าผมพูดไม่ถูกก็ขออภัยนะฮะ
ซึ่งนายปฐุมแล้วก็นางสะสังจันทร์ซึ่งเป็นสองสามีภรรยา
เลี้ยงไว้ภายในบ้านอำเภอกรงไกรราชจังหวัดสุโขทัยนะครับ
คุณอาปฐุมเล่าว่าสนใจเลี้ยงไก่หลากหลายสายพันธุ
เริ่มจากไก่บ้านไก่ไทยไก่ต๊อกไก่โป
แลนด์ไก่ญี่ปุ่นและล่าสุดก็คือนี่แหละครับ
เจ้าไก่ตีนโตนะครับที่ลูกชายสั่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากเวียดนาม

เคยขายได้ราคาสูงถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์นะ

และตีนเขาโตเกือบเท่ามือคน

โดยราคาไก่ตีนโตหากเป็นลูกไก่อายุหนึ่งเดือน

ราคาหลักหมื่นละคุณ หนึ่งหมื่นถึงหมื่นห้าพัน บาท
ส่วนไข่ไก่ฟองละ หนึ่งพัน บาทเหรอ?

ซึ่งสร้างรายได้ให้กับครอบครัวไม่ต่ำกว่าเดือนละ สองหมื่น บาท
อะฟังเสียงของคุณอาปทุมกันหน่อยครับ

ถ้าเลี้ยงไก่นี่คิดว่ายึดอาชีพเลี้ยงไก่

ทำข้าวก็โรคลงมั่งอะไรมั่งคือไม่ได้เลย

แต่ไก่ตีนโต ไก่ตีนโตนี่สามหมื่นห้า

เดือนหนึ่งเดือนพันห้า

ส่งไปแล้วหมื่นนึงไก่รุ่นคู่ละ

ก็ยังกินไม่ลงอะ

ครับคุณป้าสะบอกฉันเลี้ยงมาฉันก็กินไม่ลง

ไก่ตีนโตในประเทศเวียดนามนิยมนำไปประกอบอาหารหรู
โดยเฉพาะเขาบอกพูดตรงก็คือเขาบอกว่า
ตีนไก่เนี่ยอร่อยมากนะครับราคาแพงพอกับหูฉลามเลยนะ
ส่วนเนื้อไก่จะมีมันแทรกทำให้เนื้อเนียนนุ่มนะครับ
วิธีการเลี้ยงไก่ตีนโตนะฮะคุณป้าสะบอกว่า
ให้วัคซีนตามกำหนดและให้อาหารที่ให้กิน
ก็เป็นอาหารทั่วไปมีปลายข้าวข้าวโพดแห้งและอาหารสัตว
แต่มีข้อเสียคือด้วยน้ำหนักตัวที่มากถึง

ทำให้ไก่ตีนโตบินได้ไม่สูงและหากบินก็จะตกจากคอน
ส่วนขาจะรับน้ำหนักตัวไม่ไหวทำให้ขาอาจจะหักง่าย
ก็ต้องดูแลตรงนี้เป็นพิเศษซะหน่อยนะครับ
ส่วนใครที่อยากจะทานเขาบอกว่ามันแพงมาก
ต้องเข้าขั้นเป็นเศรษฐีเท่านั้น
นำมานิยมปรุงอาหารทุกประเภทที่เราเห็นตอนนี้
แต่ว่าทำด้วยตีนไก่หรือว่าเท้าไก่นี่แหละ
และที่สำคัญนำไปทอดอร่อยที่สุด
เพราะว่าพอเขามีเนื้อที่ตรงนั้นเยอะ
ก็จะมีความอร่อยแล้วก็ทานได้เยอะ
นำไปทอดนี่คือดีที่สุด
ก็พยายามหานี่ในตลาดขายไก่ตีนโตเขาก็ขายทั้งลูก